สวัสดีครับกีฬาในช่วงค่ำวันนี้นะครับผู้ชายที่ร้อนแรงที่สุดในเหตุการณ์วันนี้ของวงการกีฬา
นั่นก็คือศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นกลับมาถึงประเทศไทยนะครับ
โรบันกอนซาเลสนักมวยที่ขึ้นชื่อว่าเก่งที่สุดของโลกนะครับเบอร์หนึ่งของโลก

กว่าชีวิตนี้ได้เขาตั้งหลักชีวิต
กลับมาสู้ใหม่จนประสบความสำเร็จครับ
มาวันแรกอะผมพูดจริงมาวันแรกเนี่ย

กินมาม่า ผมกินแค่น้ำ

เราต้องทนทนทนอีกนิดหน่อย

ว่าจะพยายามสร้างครอบครัว

ก็ขอฝากนะครับถึงผู้ที่อาจจะผิดหวังในชีวิต
อย่าท้อถอยแล้วก็ลุกขึ้นสู้ต่อไป

บรรยากาศการเดินทางกลับของศรีสะเกดวันนี้อบอุ่นมาก
คุณพ่อเจียมศักดิ์คุณแม่หนูรัฐวังเอกมารอต้อนรับลูก

หนูนาย่างแกงขี้เหล็กจิ้งรีดแล้วก็มีมะม่วงเขียวเสวยด้วย
ส่วนคุณพัชรีวัลกัณหาแฟนสาวของศรีสะเกด
ก็บอกว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยยอมแพ้แล้วก็สู้ชีวิตมาโดยตลอด
หลังจากนี้วางแผนที่จะเก็บเงินก่อนจะแต่งงานกัน
ในอีกประมาณสองปีจากนี้ครับ
ทุกครั้งที่ลำบากอย่างนี้คือพี่แหลมเขาไม่เคยให้เก๋ลำบากด้วย
เขาบอกว่าเขาจะทำทุกอย่างให้เกดสบายอย่างนี้
คือไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนเขาไม่เคยให้เกดลำบากไง
เขาก็ทำงานเองหาอะไรเองเขาทำทุกอย่างเขาเป็นนักสู้จริง

ทั้งในและนอกเวทีคือเลือดนักสู้อย่างแท้จริงครับ
มีนาคมนี้เจ้าแหลมนะครับหรือว่าชื่อเล่นชื่อตั้มนะครับศรีสะเกด
พร้อมด้วยนางกรอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการ

จะเข้าพบผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ซึ่งศรีสะเกดต้องการให้นายกช่วยติดยศทหาร

คุณพ่อคุณแม่ก็อยากเป็นตำรวจนะครับจริงแล้วอะไรก็ได้นะครับ
ถ้าเกิดว่าจะได้จริงผมว่าก็เป็นเรื่องน่ายินดี
กับคนที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยครับ